เพราะว่าในพิธีบวงสวงจะมีคนที่องค์ลงของเข้ากันอยู่หลายคนเลยทีเดียว
เราเลยรวบรวมมาให้ดูกันว่ามีอาการอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ
คุณผู้ชมคงจะเคยเห็นข่าวคลิปหรือเหตุการณ์ต่าง
ที่เกิดขึ้นในพิธีบวงสวงกันมาบ้าง
ซึ่งบางพิธีก็อาจจะมีคนเกิดอาการประหลาด
วันนี้เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
จะมีพิธีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
มาดูชายท่านนี้เกิดอาการประหลาดในพิธีบวงสรวงพญานาค
สั่นอย่างกับนกจะบินเลยล่ะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานบวงสวงพญานาค
ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แต่แปลกตรงที่ว่าบวงสวงพญานาค
แต่ทำท่าทางคล้ายกับนกจะบิน
เจ้าของคลิปหรือผู้ที่องค์ลง
ชื่อว่าอาจารย์น้ำบ้านเพชรมณีจังหวัดชุมพร
เขาเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตนเองครั้งแรกในชีวิต
โดยเขาเองเป็นสายหมู่พญานาคมาตลอด
และไม่คิดว่าจะมีองค์พญาครุฑมาลง
ภายในพิธีเขาองค์ลงเป็นพญาครุฑอยู่คนเดียว
นอกนั้นองค์ลงเป็นพญานาคกันหมด
ซึ่งเชื่อว่าเป็นจิตดวงเดิมหรือสัญญาเก่า
ที่ตัวเขาเคยเป็นพญาครุฑมาก่อน
และเชื่อว่าเป็นบารมีของเพชรตาแมวที่ทำให้เกิด
หากใครที่มีเพชรตาแมวไว้ครอบครองจะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง
ไปต่อกันที่หนุ่มอีกคนหนึ่งที่ทำท่าทางเหมือนคนแก่
ในพิธีบวงสวงเจ้าปู่หลักเมืองหน้าแก่
อาการประหลาดที่เกิดขึ้นกับหนุ่มคนนี้
เกิดขึ้นในระหว่างพิธีบวงสวงเจ้าปู่หลักเมืองหน้าแก่
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอหน้าแก่
จังหวัดนครพนมโดยลูกหลานชาวนาแก่
จะจัดพิธีสมโพธิประจำทุกปี

และที่สำคัญในพิธีบวงสวงเจ้าปู่จะมาประทับร่างลูกหลานชาวนาแก่
โดยในปีนี้ผู้ที่ถูกเลือกคือคุณศักดิ์อนันต์หวังทพันธ์ซึ่งเขามีอาการตัวสั่นเดินหลังค่อมเหมือนคนแก่
อีกทั้งยังถามหาไม้เท้าก่อนที่จะเดินสำรวจรอบเสาหลักเมือง
ชาวบ้านต่างพากันนำหมากพลูมาถวายและกราบไหว้ขอพรกันอย่างคึกคัก
ทางเจ้าปู่ก็ได้พูดคุยกับผู้ที่มาร่วมงานพักใหญ่ก่อนออกจากร่างของคุณศักดิ์อนันต์ไป
ว่ากันว่าเขาถูกเลือกประทับร่างเป็นปีที่ห้าแล้ว ซึ่งปีนี้เขาทำงานอยู่กรุงเทพ
ไม่คิดว่าจะกลับมาร่วมงานแต่เจ้าปู่หลักเมืองไปเข้าฝันให้มาและประทับร่างอีกครั้ง
เรื่องทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นความเชื่อส่วนบุคคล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
ดูแล้วยังไงต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะ ถูกต้อง ค่ะก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลที่แตกต่างกันออกไปเนาะ ค่ะ ครับ